สวัสดีครับวันนี้หลายพื้นที่เริ่มเห็นแสงแดดกันบ้างแล้วนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีกลุ่มก้อนเมฆเข้ามาปกคลุมทำให้อากาศนั้นเย็นสบายแต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปแสงแดดนี่แหละครับก็อาจจะทำให้บางจุดอาจจะต้องทนร้อนเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตั้งแต่เมื่อวานมีดวงอาทิตย์ตั้งฉากในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ในระยะนี้ดวงอาทิตย์ก็จะยังคงตั้งฉากในพื้นที่ดัง
อยู่นะครับดังนั้นจึงทำให้ถ้าหากฝนหมดไปครับแสงแดดสามารถที่จะทะลุทะลวงผ่านชั้นเมฆต่างๆไปยังพื้นผิวในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือได้เยอะจึงทำให้หลังจากนี้ภาคเหนืออาจจะต้องทนร้อนเป็นพิเศษนะครับส่วนเรื่องของกระแสลมที่เอาความชื้นมาสะสมกลายเป็นฝนนั้นก็อ่อนกำลังลงนะครับก่อนที่จะค่อยๆแรงขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงต้นสัปดาห์แน่นอนก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือสถานการณ์คลื่นยังคงต้องระวัง

ภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับในระยะนี้และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ